ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

แน่นะครับว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

วิตตีแสกหน้าวันนี้ต้องพูดถึงกรณีของคุณเบนซ์เรซซิ่ง
ไม่พูดเรื่องฟ้าเรื่องฝนใช่ไหม

เพราะว่าหลายคนติดตามเรื่องนี้และหลายคนก็ต้องบอกว่า

ไม่คิดว่าจะไม่ได้รับการประกันตัว
ช็อกเรื่องอะไรคุณมิ้น

หรือว่าจะเห็นใครหอบลูกจูงหลานไป
แล้วก็ไปตัดสินใจให้ประกันศาลท่านต้องมีวิจารณญาณ

เมื่อก่อความดักเบาแล้วต้องดูผลเสียของสังคม

เช่นไปทำลายทรัพยากรมากอย่างนี้
ไปทำลายป่าอย่างนี้มากอย่างนี้
ขายยาเสพติดหรือมีการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีผลร้ายต่อสังคม
อันนี้ก็ถือว่าแหมลำบาก
สารท่านจะพิจารณาการให้ประกันอยู่ที่ดุลพินิษฐ์ของศาล
จะ หลักหลักการนะฮะการประกันตัวเนี่ยคุณก็ต้องมีหลักทรัพย์

ก็ตอนแรกเนี่ยห้าแสนบาทใช่ไหมคะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นสลากออมสินมูลค่าสามล้านรวมแล้วก็สามล้านห้าแสน
รถยังต้องหกเจ็ดล้านเลย

ลดตั้งมากกว่านั้นถูกไหมครับ
แต่จริงเนี่ยถามว่าพฤติกรรมมันก่อมายังไงท่านผู้ชม ที่ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอด อืม
ผมกับคุณมิ้นก็คุยเรื่องนี้เนี่ยผมว่าหลายรอบอยู่
จริงนะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่เราเริ่มรายการชูวิตตีแสกหน้า
เราก็เริ่มเปิดประเด็นจากยาเสพติดนี่แหละ
ใช่ครับคือปัจจุบันนี้ยาเสพติดได้แพร่กระจาย
ขยายตัวเข้าไปในสู่ทุกสังคมทุกชุมชนนะครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดหัวเมือง
หรือสถานที่ที่เป็นชุมชนทั่วไปในกรุงเทพก็คงจะเห็นอยู่นะครับ
ยาบ้าซึ่งเป็นยาราคาถูกนะครับแพร่กระจายเข้าไป
เมื่อวานนี้ท่านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขท่านผู้บัญชาการ
กองปราบปรามยาเสพติดที่จับยาบ้าตั้งหกล้านเม็ดนะ ค่ะ
โอ้มันเยอะมากอะนะหกล้านเมตรนะฮะ
ถามว่าจับเข้ามากองยาเสพติดต่างเหล่านี้มาทางไหน

นะครับ หลักเลยนะครับมาทางเหนือแล้วก็ทางอีสานหลักๆใช่ไหมคะ
และก็จะมุ่งตรงมาทางกรุงเทพ ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ในการ
ก่อนที่เข้ากรุงเทพก็จะไปพักยาตามจังหวัดใหญ่ไม่ว่าอายุทยาบ้างล่ะครับ
สุพรรณปฐุมนะฮะนนท์พวกนี้เป็นแหล่งพักยา
พอเข้ามาถึงกรุงเทพและจากกรุงเทพก็ลงไปสู่หัวเมืองภาคใต้
และก็อาจจะคือถ้ายาบ้าเนี่ยเอากันแค่ในประเทศไทย
แต่ถ้าไปนั้นเขาเอายาไอ
เขาเรียกว่าถ้าภาษาวัยรุ่นก็คือน้ำแข็งนี่แหละครับ
ไอซ์นี่แหละครับ นะไอซ์ ชื่อเล่น

เราก็ต้องไปพูดถึงนายบอย
คือเบ้นเนี่ยโดนเพราะบอย
เบ้นกับบอยเนี่ยเอาล่ะสนิทไม่สนิทก็รู้จักกันมานาน นะครับ
สนิทสนมกันถึงขนาดว่า
เงินเนี่ยทองเนี่ยที่ยืมหรือยักย้ายใช้กันเนี่ย
จนกระทั่งเกิดข้อหาร่วมการฟอกเงิน
สมคบกันฟอกเงิน คือเขาบอกว่าสนิทกันถึงขั้นที่ว่า
บอยสามารถมาขายตู้เอาเงินในร้านของเบ้นไปได้เลย
คือเบ้นเนี่ยเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ที่สุธิศาล
นายบอยเนี่ยก็สามารถที่จะมาที่ร้านของนายเบ้นเนี่ย
เพื่อเอาเงิน โดยมีกุญแจที่ฝากไว้ว่าได้ ใช่

พร้อมกันนั้นยังยังให้คนใน ร้านของเบนซ์เนี่ยเปิดบัญชี

ใช้ชื่อตัวเองเนี่ยไม่ได้

คดีจำได้ไหมคดีที่หนักที่สุด

ชื่ออะไรนะ แป๊ะใช่ไหมคะ

ถูกจับที่อาคารพาณิชย์ไอ

ยังไม่รวมเคฟาตามีนโอ้โห

ก็บอกว่าอันนี้มันของไอ้บอยบอยก็เลยโดนปัจจุบันบอยก็อยู่ที่
ทันสถานบำบัดกลาง
เข้าไปก่อนแล้ว เข้าไปก่อนแล้วนะครับ
ทีนี้วันนี้เองเนี่ย

ประกันนะครับ

คือคดีเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย
เป็นคดีเกี่ยวกับความเสียหายของสังคม
อืม นะครับดังนั้น

ค่ะนะครับดังนั้นมาส่งมาที่อายการ

โจทย์ก็คืออายการนี่แหละครับ
ก็ยื่นคัดค้านการประกัน
เพราะคดีอัตราโทษสูง

เขายืนยันที่จะต่อสู้ในชั้นศาล

ทีนี้จากแนวการสืบสวนเนี่ย
ก็พบว่าในบอยเนี่ยใช้เป็นแหล่งฟอกเงินแปลสภาพเงินทองที่ตนเองได้มาจากการจำหน่ายยาเสพติด
โดยการตรวจสอบเส้นทางพบว่า

มีความเชื่อมโยงกันในเส้นทางการเงิน
โดยบุคคลทั้งสองจะมีการกู้ยืมเงินกัน

กู้ยืมดังกล่าวเป็นการกู้เงินจำนวนมาก

เบ้นจะส่งมอบเงินสดให้โดยตรง
โดยให้นายบอยมารับเองที่ร้านของนายเบ้น

และบอกจุดซ่อนกุญแจให้นายบอย

มันพูดยากเนอะ มันเข้ามันมันมัน

ก็อย่างที่ผมเคยบอกอยู่เรื่อยนะฮะ
ว่าไอ้ข้อหานี้มันเป็นมาตราหก

ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ค่ะ

ก่อนหรือขณะกระทำความผิด ค่ะ

เพื่อไม่ให้ผู้กระทำความผิดถูกลงโทษ โอ้โห
รับและให้ความสะดวกด้วย

หมายความว่าข้อหาเดียวกันเหรอคะถ้าอย่างนั้น
อันนี้หมายความว่าตัวการโดนยังไง
นายเบ้นเนี่ยก็โดน เบนซ์

แต่รับผิดเนี่ยเนื่องจากกฎหมาย

กฎหมายจึงระบุว่าถ้าคุณไปให้ความสนับสนุน

คุณก็มีโทษเท่ากับคุณกระทำเองเลย

สารท่านมอง ออกมาดูแลลูกใช่ไหมคะ

สารมองเห็นว่าความหนักเบาของคดีเนี่ยมันต่างกันฮะ
คดีนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับคดียาเสพติด

สองก็เป็นทางแม่ของผู้ที่ก็ไม่ได้คัดค้านนะครับ
คือมันมีหลักนะฮะในการใช้ดุลพินิษฐ์ของศาลท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกไงว่าจะไปอ้างนะฮะ
อย่างนี้จะเอาลูกไปนะครับ
แล้วก็จะไปให้ศาลท่านเห็นใจว่ามีลูกเล็กนะฮะ
คือมีจำเลยหลายคนทำอย่างนี้อยู่บ่อยครับ ครับ เหรอคะ
เอาอุ้มเด็กลุกเด็กไปเอาไปยืนหน้าศาลหน้าบันลัง

ทีนี้ตรงนี้ผมก็อยากจะบอกว่า

เอาไปเลยไม่เกี่ยวกันเลยครับ

เอาคนแก่ชะลาไปแล้วก็ไปยืน

ไม่ได้อยู่ในดุลยพินิษฐ์ถูกไหม
ใช่ครับมันอยู่ที่หลักการมันอยู่ที่ความหนักเบาของคดี

นี่ถ้าเกิดในเบ้นสู้ไปแบบที่ผมพูดแต่แรกเนี่ย

ผมว่ายังฟังดูแล้วเนี่ยยังจะ

ยอมรับแต่ถามว่าไม่รู้เรื่องนี้ตำรวจเขาไม่เชื่อแล้ว

แล้วไม่มีเงินไม่มีสัญญากู้ยืมเงิน

เป็นการสนับสนุนหรือช่วยเหลือนายบอย
ซึ่งในบอยก็คือเครือข่ายของชัยชนะ

แล้วใครชนะก็คือการจับโครงการอะไรนะ
ชัยยะสยบภัยรีซึ่งปัจจุบันนี้จะเท่าหกสิบทับ ทับห้าอยู่แล้ว ทับห้า
จะมีทับห้าอยู่เร็วนี้แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เปิดสงครามยาเสพติด
เพื่อเพื่ออะไรครับเพราะสังคมทุกวันนี้

แล้วถ้าไม่ทำการจัดการไม่ทำการให้มันรุนแรง
จับให้มันเด็ดขาดแบบนี้นะฮะหยุดไม่ไหวหรอกครับ
เท่ากับว่าวันนี้หกโมงเย็นเนี่ยนะคะ
รถเนี่ยก็ได้พาคุณเบนเรสซิ่งเนี่ยไปทัณฑสถานกลางแล้วล่ะ

แล้วคืนแรกของเบนท์เรสซิ่งในเรือนจำเป็น
อย่างไรสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์
ตีแสกหน้า คุณผู้ชมเป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าอย่างน้อยๆคืนนี้เนี่ยคุณเบ้นต้องนอนคุกแน่นอน
โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่แน่คืนเดียวแล้วครับ ยังไม่รู้ครับ
เพราะไอ้คดีอย่างนี้ คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
อัตราโทษสูง และสารเห็นว่า ถ้าให้ประกันตัวไปเนี่ย
อาจจะหลบหนี นะครับเพราะว่าคดีอย่างนี้โดยมาก ประกันลำบากครับ ได้
ผมเรียนตรงแต่ถ้าเป็นคดีเกี่ยวกับฟอกเงินนี่ยังโอเคนะครับ
โทษมีอัตราโทษหนึ่งถึงสิบปี

ก็คือคดีฟอกเงินนะครับฟอกเงินร่วมกันสมคบกัน
ฟอกเงินแต่สองคนขึ้นไปแต่อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ
การที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดท่านผู้ชมต้องตัดสินใจฟังให้ดีนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปขายไม่ได้ไปเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
ยังไม่ได้ไปแตะยาเสพติดเลย แต่ทำไมถึงโดน ในความผิด นั่นน่ะสิ
คือเรื่องของยาเสพติดนี่เป็นเรื่องของ สังคมที่มองดูแล้วว่าเป็นการทำร้ายสังคมนะครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยจะมีความเข้มงวดอย่างสูงนะครับ
ดังนั้นการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยดังต่อไปนี้
ทำลงมือแตะเข้าไปในหกเรื่องนี้เมื่อไหร่แล้วก็เสมือนหนึ่งตัวการ
เทียบเท่า เป็นคนทำเทียบเท่าตัวการเทียบเท่ากับไปขายเองอะ เอาอย่างนี้ละกันนะครับ อืม
หนึ่ง ก็คือข้อหาที่เบ้นโดนคือสนับสนุนช่วยเหลือ นะครับ
สอง จัดหาให้เงินทรัพย์สิน ยานพาหนะ สถานที่วัตถุใดๆเพื่อประโยชน์หรือความสะดวก

สาม จัดหาให้เงินทรัพย์สินที่ประชุมที่พำนับที่ซ่อนเล้นช่วยเหลือเพื่อให้ความสะดวก
อ่าสี่ รับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากผู้กระทำความผิดเพื่อประโยชน์ ผม
ผมทวนให้สั้นให้เข้าใจนะ
ปกปิดซ่อนเล้นเอาไปเสียซึ่งยาเสพติดวัตถุใด
ที่ใช้ในการกระทำความผิดเพื่อช่วยเหลือ หก ชี้แนะ ติดต่อบุคคลอื่นเพื่อประโยชน์
ในการกระทำความผิดอันนั้นก็หมายความว่าท่านผู้ชมครับ
เบนเนี่ยโดนไปสองในหกเนี่ยนะฮะคือข้อหนึ่งกับข้อสี่
ข้อหนึ่งก็คือช่วยเหลือข้อสี่คือรับเงินทรัพย์สินประโยชน์อื่นใด นะครับ ค่ะ
ขั้นตอนนี้ยังไม่ไปถึงกระบวนการที่จะไปอยู่กระบวนการพิจารณาหรือต่อสู้กันในศาล
แต่เนื่องจากว่าสารเห็นว่าเป็นอัตราโทษสูงนะฮะและเป็นข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด
นะครับถึงแม้ไม่จะไม่ได้ไปค้าขายยาเสพติดเองแต่มีลักษณะเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนนะฮะ
ซึ่งโทษออกมาเนี่ยเท่ากันครับกลับไปขายเองเลยเข้ากับตัวการเลยครับ
ศาลจึงไม่ได้ให้ประกันในวันนี้อันนี้คือทวนให้กับท่านผู้ชมคลายสงสัยว่าเอ๊ะเพราะอะไร
ทีนี้ผมเนี่ยคุณมิ้นครับในฐานะที่ผมเนี่ยก็เคยอยู่ในคุกนะครับ
ผมไม่ปิดบังหรือไม่ไปไม่ต้องปิดแล้วมึงเพราะใครก็รู้ ทุกคนรู้หมดแล้ว
ทีนี้ผมมีหนังสือเล่มนี้ผมก็อ่านให้ฟังสั้นๆฮะและท่านจะเข้าใจว่า
บทสรุปเวลาเข้าไปในคุกเนี่ยแล้วผมจะมาไล่เลียงให้ว่าวันนี้เนี่ยเข้าไปคุณมิ้น
คุณมิ้นเข้าไปผมเข้าไปเนี่ยหกโมงถามว่าอย่าไปคิดถึงข้าวเย็นฮะ
เพราะอันนี้เนี่ยเขาเข้าไปในเรือนนอนเขาเรียกว่าเรือนนอนตั้งแต่บ่ายสาม
ที่คุณชูวิทย์เคยบอก ใช่ไหมคะว่า ก็ต้องขึ้นเรือนอนกันแล้วแปล ว่า ครับบ่าย สาม ต้องขึ้นเรือนอน ฮะ ตามหลักของระเบียบของกรมราชทัณฑ์คือบ่ายสามฮะ บ่ายสามคือขึ้นเรือนอนก็คือขึ้นไปโดนขังฮะ ถึงหกโมงเช้าก็สิบ อืม
บ่ายสามถึงหกโมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะฮะหกโมงเช้าก็ปล่อยให้ออกมา
ก็อยู่ถึงบ่ายสามอีกแล้วครับ และบ่ายสามก็ขึ้นใหม่ๆ เพราะฉะนั้น
หลักของคุกก็คือการจำกัดอิสรภาพ ตรงนี้คือเรื่องที่ใหญ่ที่สุด ค่ะ
เข้าไปหกโมงเนี่ยเขาไม่ได้มีข้าวให้กินหรอกครับ
เพราะว่าถือว่ามันเลยเวลาไปแล้ว คือต่อให้เข้าไปเลยเวลาเขาก็ไม่สนใจ
เขาไม่ใช่ไม่สนใจครับคือเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้องไปตรวจร่างกาย
อันนี้เป็นระเบียบของกรมราชธรรมตรวจร่างกายดูซิว่าซุกซ่อนอะไรเข้ามาหรือเปล่า
ถ้าเกิดอย่างเบ้นเนี่ยเป็นข้องเกี่ยวกับคดียาเสพติดนะมีช่วยเหลือและสนับสนุน
เขาก็จะส่งไปสถานที่เรียกว่าทันสถานบำบัดกลาง
ทันสถานบำบัดกลางเนี่ยอยู่ในหมู่ของกลุ่มเรือนจำลาดยาว
เรือนจำลาดยาวก็จะมีทันสถานบำบัดกลาง
เรือนจำพิเศษคลองเปรมเรือนจำคลองเปรมนะครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วก็ทัณฑสถานบำบัดหญิง ทัณฑสถานหญิง กลาง หญิงกลาง
ผมก็เคยสงสัยนะว่าทำไมทำไมต้องใช้หญิงกลาง

ผมตอนแรกผมก็ไม่รู้นะแต่ท้ายสุดก็คือชื่อเขาเป็นอย่างนั้น
ดังนั้นถ้าเรื่องเกี่ยวกับคดียาเนี่ยเขาจะไปที่ทันสถานบำบัดกลาง
อันนั้นหมายความว่าปัจจุบันนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักโทษ

ดังนั้นก็มักจะไปที่บำบัดกลาง

มีทั้งหมดสิบแดน สิบแดนฮะสิบแดนที่นั่น

อยู่กันเจ็ดแปดพันคนก็แสดงว่าแดนนึงเนี่ย

พันคนนี้พื้นที่เท่าไหร่คุณมิ้นฟังแล้วจะตกใจ
พื้นที่แดนหนึ่งสามไร่

อยู่กันพันคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันแน่นครับท่านผู้ชมครับ
จะให้เห็นความยากลำบากของคุกเนี่ย

คุณชุวิตเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าขั้นตอนเลย

กรมราชธรรมก็ต้องสอบประวัติดูก่อน
ถอดถอดเสร็จแก้ผ้าให้ดูเอาของอะไรมาของที่เอาเข้าไปเนี่ยไม่ได้เลย
นะครับยาทุกชนิดไม่ว่ายาแก้ปวดหัวยาอะไรยาประจำตัวไม่ได้ทั้งนั้น เหรอคะ?
ไม่ได้ครับจะต้องไปตรวจดูก่อนว่ายานี้คือยาอะไร
ก็คือต้องไปตรวจโดยหมอนะฮะหรือแพทย์หรือพยาบาลของอ่า
เรือนจำนั้นนะครับสองของส่วนตัวคุณมีอะไร
ถ้าเป็นกางเกงขายาวตัดขาสั้น ตัดเลยครับอ๋อ ตัดเลยเหรอ คะ
ตัดขาสั้นเลยนะฮะเข้าไปนี่ต้องเป็นขาสั้น
เพราะไม่งั้นไม่รู้ใครเป็นใครนักโทษใส่ขาสั้นนะครับ
สามก็แหกก้นแหกอะไรดูกันหมดนะไม่มีอะไรทำประวัติ
ถ่ายรูปนะครับดูซิมีรอยสักที่ไหนรอยสักที่แขนรอยสักที่ขา
นะถามประวัติพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรคดีอะไรนะครับ
หลังจากนั้นมากรณีของเบ้นเนี่ยเป็นแค่ขังชายก็หมายความว่า
เขายังไม่ใช่นักโทษเด็ดขาดเนื่องจากศาลยังไม่ได้ตัดสิน ค่ะ
ประกันตัวไม่ได้ถูกไหมครับสถานะเขาก็จึงเป็นแค่ขอชอ
คือขังชายมีความแตกต่างจากนักโทษซึ่งศาลตัดสินคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ซึ่งเรียกว่านชนักโทษชายเด็ดขาด นักโทษเด็ดขาดชาย
แต่เข้าไปอยู่รวมกันไหมคะ นี่คือปัญหาแหละครับมันอยู่รวมกันครับ
อยู่ดี อยู่รวมกันครับคือก็ต้องเข้าใจกรมราชธรรมว่า
งบประมาณประเทศไทยมันจำกัดเพราะฉะนั้นเมื่อเอาขังไปอยู่รวมกันเนี่ย
นะฮะความหมายมันก็คือต้องไปอยู่ด้วยกันขังรวมกันกินด้วยกันนะครับ
ในขณะที่คนหนึ่งเนี่ยสารก็ตัดสินแล้วว่ามีความผิด
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยขอชอคือยังไม่มีความผิดยังต่อสู้คดีอยู่ อืม
นะครับดังนั้นเข้าไปเนี่ยผมก็จะบอกว่าคุณมิน หกโมงเข้าไปแล้วนะ
ก็เข้าเลยนอนนะครับ ก็คือเปลี่ยนชุดใส่ชุดนักโทษไหมคะ?
อาจจะเข้าไปเนี่ยก็คืนแรกก็ต้องใส่ชุดที่นั่นแหละ
เห็นในทีวีนี่แหละครับ ก่อนครับตัดขาก่อนแล้วครับอ๋อชุดตัวเองแต่โดนตัดขา
นะครับเข้าไปอย่างนั้นก่อนแล้วก็คงจะเหมือนกับกวางหลงหลงฝูง
นะครับเพราะเข้าไปในนั้นมันเสือสิงกระทิงแรดทั้งนั้น
แต่ละคนนี่มันโอ้โหคือเวลามาอาบน้ำเนี่ยผมลายตาแล้วครับ
ทำไมคะ เพราะว่ามันสักลายพร้อยไปหมดนะทุกคนเนี่ย อ๋อ
อาบน้ำที่มองอะไรไม่ชัดแล้วเพราะว่ามันร่างกายแต่ละคนนี้
เดินกันร้อยคนนี่สักกันไปหมด เพราะฉะนั้นตาจะลายฮะ อืม
ก็หลังจากนี้เข้าไปแล้วคงนอนไม่หลับนะระบบขับถ่ายคงเสีย
นะฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่ามอนอนไม่หลับคิดมาก
ก็จะขับถ่ายไม่ได้จะกินอะไรไม่ค่อยลงฮะนะฮะ
พรุ่งนี้ก็คงจะมีญาติโอ้โหมากันเพียบแล้วครับนะฮะ
เพราะว่าโดนขังแรกนะฮะผมเคยฟังจากนักโทษเขาบอกว่า
ก็หลังจากปีที่สามก็จะหายไปแล้วครับ
พอปีที่ห้าไม่มีแล้วล่ะครับพอสิบปีก็ลืมหมดแล้วครับว่ามีตัวตนอยู่
นะฮะถ้าอยู่ถึงนานอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าปีแรกก็ยังมาอยู่ครับนะฮะ
แล้วก็ผมไม่ได้พูดถึงว่าคุณแพทย์ก็จะไปไหน
เพราะนี่เขายังแค่ขอชอนะฮะแต่ว่าพูดถึงคำพูดที่ในคุกเขาจะ
นะครับเพราะบางคนใครก็จะไปรอโดนตัดสินตลอดชีวิต
หรือ ยี่สิบ ปีหรือ สิบ ปีเนี่ยคุณจะให้ผู้หญิงรอ
เขาก็รอไม่ไหวเหมือนกันนะ นะครับในกรณีอย่างนี้หกโมงนะฮะ
ก็เข้าแล้วพอเข้าเรือนนอนปุ๊บก็จะเปิดอีกทีหกโมงเช้าพรุ่งนี้
คุณเบ้นจะลงมาก็คงจะงงนะฮะต้องมาเรียนรู้ชีวิต

ทางกรมราชธรรมเขาก็ทางเรือนจำเขาก็มีจัดอาหารให้กินนะครับ
แล้วผมก็คิดว่าอาหารก็ใช้ได้นะ
อาหารไม่ใช้ไม่ได้นะถ้าคุณกินได้นะ
ถ้าคุณโอเคคุณก็กินได้เพราะมันเป็นข้าวนะ
เดี๋ยวนี้ข้าวเขาก็ไม่ได้ใช้ข้าวแดงแล้วฮะ

พอกินข้าวไปอะไรไปเสร็จคุณก็ต้องมาเรียนรู้ใช่ไหมว่า

ใช้ชีวิตยังไงนะครับเก้าโมงเดี๋ยวก็คงจะมีใครมาตีเยี่ยม
เยี่ยมได้ก็เยี่ยมได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ไม่ใช่ว่าเยี่ยมได้ตลอดวันตลอดคืนแต่ว่า
เนื่องจากสถานะเป็นขังชายต้องปรึกษากับทนายความ
เขาก็จะจัดให้มีห้องทนายความ
ซึ่งสามารถมีทนายมาปรึกษาหาลือกันได้
ในขณะเดียวกันเขาก็จะมีห้องสอบสืบสวน สอบสวน
ห้องนี้ก็คือมีตำรวจมาแจ้งความเพิ่ม
ถ้าเกิดมีคดีเพิ่มตำรวจก็จะมาสอบปากคำเพิ่ม
เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าระเบียบของกรมราชธรรมก็ดีนะครับ
ในปัจจุบันนี้ในคุกเองเนี่ยปัญหาของมันก็คือคนมันเยอะ ค่ะ
นักโทษที่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดจำนวนมาก
ก็ร้อยละแปดสิบของเมืองไทยของนักโทษเมืองไทย

ทีนี้บทสรุปผมจะพูดให้ฟังว่าไม่มีใครอยากติดคุกหรอกครับ
แต่เมื่อคุณถูกสารตัดสินนะครับลงโทษทัน
หรือว่าในกรณีที่คุณไม่สามารถประกันตัวได้
เมื่อคุณไม่สบายเนี่ยคุณจะทำยังไงครับคุณมิ้น
คุณชุวิตตกลงยาเขาก็ไม่ให้เอาเข้าไป
ก็ไม่เอาไปฮะ ก็คือต้องไปหาหมอในนั้นใช่ไหมคะ?

ในกรณีคุณเนี่ยมีมีเขาเรียกว่าอะไรโรคประจำตัว นะครับ อ้อ
ก็ต้องมีจดหมายจากหมอนะฮะ
แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นโรคเบาหวานนะครับ
หรือคุณเป็นโรคความดันสูงนะครับ
และจดหมายนั้นก็ต้องเอามาแสดงพร้อมกับยานะครับ

ไอ้พวกที่หิ้วถุงยาเข้าไปทำเป็นชู
ถุงยายาเยอะแยะจะเอาเข้าไปกิน

เพราะว่าเขาไม่รู้ว่ายาอะไร ถูกไหมครับ ใช่มันก็ต้องเข้มงวด

เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาจดหมายจากหมอมาแสดงว่าคุณเป็นโรคอะไร
คุณเป็นเบาหวานคุณเป็นโรคไตนะครับ
ก็เอายามาเอาจดหมายหมอแสดงมานะครับ

ทีนี้ถามว่าเมื่อคุณหิว
คือเข้าเรือนนอนเนี่ยคุณมิ้นต้องเข้าใจนะ
บ่ายสาม คุณมิ้นได้น้ำไปขวดหนึ่ง
เขาให้น้ำหนึ่งขวด แค่นั้นพอแล้ว
ก็คุณก็คุณจะกินอะไรคุณกินก่อนเข้าสิ
อื ม คือท่านผู้ ชมครับ
ต้องเข้าใจว่าระบบกรมราชธรรมก็คือหลังบ่ายสามเนี่ย

การกินข้าวเนี่ยตอนเช้ากินกี่โมง

โมงกินก็กินได้ถูกไหมครับ

พอกินเสร็จบ่ายสามคุณจะได้ขึ้นไง

เสร็จเข้าไปเขาใช้นโยบายผ้าห่มสามผืน
ผืนยังไงครับผืนหนึ่งปู

เพราะเขาป้องกันเรื่องเกี่ยวกับมือถือ

เดี๋ยวเอาไปซ่อนต้องมาคอยตรวจคอยลื้อ
เพราะฉะนั้นนโยบายผ้าห่มสามผืน

คือทั้งหมดเนี่ยมันมีสิบแดน
ถ้าเป็นคู่คดีกันหรือเป็นคดีสำคัญอย่างนี้

หรือบางทีเนี่ยเป็นคู่คดีกันมันก็ซัดกันไปซัดกัน

เดี๋ยวก็ทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเขาจะ จับแยกกันฮะอืม

ได้เข้าใจนะครับด้วยน้ำหนึ่งขวด

โอ้โหบางคนก็มีคดีป้นคดีฆ่า

มันก็เป็นขายบางคนล้านเม็ด
บางคนสิบล้านบางคนโอ้แต่ละคนเนี่ย
คือจิตใจคุณเนี่ยเรียกร้องหาอิสรภาพ

ทีนี้พอคุณอยู่ในกรงขังเนี่ยสมองคุณตื้อ

ถูกไหมครับไหนคุณจะต้องมาเรื่องคดี
ในเรื่องธุรกิจไหนเรื่องลูกไหนเรื่องเมีย
คุณคิดว่ามันมันมันเดือดร้อนไหม มันเครียด

ป่วยสิครับเพราะว่าในนั้นเขาเรียกโรคคุก

โรคคุกนี่ยังไม่พูดถึงไอ้โรคตะมอยนะ

มันจะออกมาเป็นเป็นลูกลูกเลยแล้วเป็นเนื้อ
แล้วแบบว่าเม็ดตัวหิดวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยคือ
ลามไปทั้งตัวเกาไปโอ้โหบางคนทั้งขาทั้งตัว
แล้วไปนั่งด้วยปุ๊บพอนั่งปุ๊บมันก็ติดเรา
เสื้อผ้าใช้ก็ร่วมกับเราก็ติดอีก

เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าตามอยตามอยที่คือขิดอย่างแรง

นอนอยู่ที่ที่แคบลมไม่ระบาย
ไอใส่กันใส่กันมาเป็นฮะ

ส่วนไอ้ที่พูดไม่ถึงและคิดไม่ถึงว่าจะมี
แล้วก็มีก็มีเยอะด้วยฮะก็คือโรคเอด
ใช้อาจจะลักษณะของการสัมผัสกันในทางเพศ
ที่แบบว่าเป็นการกระทำโดยลับนะฮะ
เพราะว่าเอาผู้ชายไปอยู่ด้วยกันหมดเนี่ย
มันก็มีวิธีที่จะทำหลายอย่างแหละครับ
อันนี้เบื้องต้นผมก็จะเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับ
ซึ่งผมคิดว่าคุณเบ้นก็คงต้องปรับตัว

ถ้าสารไม่ให้ประกันแล้วเนี่ย
จะไปให้ท่านไปยื่นอีกแล้วไม่ ให้ประกัน อีกเออถ้ายื่นอีก
ก็ไปยื่นอีกก็ไม่ได้ประกันอีก
มันก็จะเหมือนกับการตอกตะปูล่ะครับ
ยิ่งตอกไปหลายทีมันก็แน่นแน่นแน่นไว้เรื่อย
นะฮะก็จะยากในการจะประกันตัว

และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
ประกอบกับเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด

คุณผู้ชมฟังแล้วถือว่าหนักพอสมควรเลยนะคะ

ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ที่จะต้องเปลี่ยนจาก

สิ่งที่จะต้องเจอรุ่นพี่บอกเล่าไปแล้ว

ช่วงหน้ากลับมาติดตามชมรายการกันต่อค่ะ

คนส่งมาถามส่งมาพูดเยอะที่สุดก็คือ
ระดับนี้มีเงินเข้าคุกยังไงก็สบาย

คือในคุกนั้นเขาให้ใช้วันละสามร้อยบาท

ดังนั้นหมายความว่าใครจะรวยแค่ไหนเนี่ย

ก็ซื้อสบู่ซื้อแชมพูซื้อข้าวถุงแกงถุง
บางครั้งคุณไม่อยากจะกินข้าวหลวง
ถูกไหมข้าวหลวงก็คืออาหารที่หลวงจัดให้

ซึ่งการจัดให้เนี่ยไม่ใช่ถูกนะฮะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยห้าสิบเจ็ดบาทต่อวันต่อคน
ก็แสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งก็เกือบมื้อหนึ่งก็ยี่สิบบาท

ทีนี้อาหารก็คงจะเป็นปลาทูแบบอาจจะมีกลิ่นหน่อย

ผมก็ไปซื้อข้าวถุงจะซื้อไข่พะโลจะซื้อแกงเขียวหวาน
ก็มีครับคือร้านอาหารสวัสดิการ

มีครับสามร้อยบาทมีสมาร์ทการ์ดให้ไปใช้ตัดรูดเอาด้วย

ดังนั้นญาติก็จะเอาเงินเข้าไปฝาก
ก็เอาไปฝากไว้นะโอนเข้าไป๕๐๐๐
เพื่อให้ผู้ต้องขังในนั้นได้ใช้
บาทต่อวันซึ่งก็คิดว่าพอสมควรนะฮะ

ดังนั้นจะถามว่าสบายไม่สบายเนี่ยมันอยู่ที่อิสรภาพครับ
จะมีเงินพอเข้าไปได้ใช้สามร้อยบาท
คุณจะมีสิบล้านร้อยล้านก็ใช้ได้สามร้อยบาท
ไม่ได้มีการอำนวยความสะดวกอะไรไม่ได้มีทีวีให้ดู
มีคนส่งมาบอกมีทีวีให้ดูอะไรให้ดูเต็ม

หมายความว่าทั้งห้องร้อยกว่าคนเนี่ยทีวีเครื่องหนึ่งดู
คือมีทีวีรวมให้ดูทีวีรวมให้ดู
มันก็ไม่ได้หมายความว่าเออผมจะไปนั่งดูทีวีของผมคนเดียว
คือในแดนแดนนึงเนี่ยที่ว่าแดนนึงเนี่ย
ก็อาจจะมีห้องขังอยู่ยี่สิบห้อง
นะครับในยี่สิบห้องนั้นก็อาจจะมีห้องนี้นอนห้าสิบคนห้องนี้นอนหกสิบคน

ที่ท่านผู้ชมไปเห็นในทีวีหนังฝรั่งที่อยู่กันสองคนมันไม่ใช่
หนังฝรั่งให้อยู่ห้องหนึ่งอยู่สองคน
มีอ่างน้ำล้างหน้าอันหนึ่งนะครับมีซ่วมใบหนึ่งก็ไม่ใช่

ซึ่งในคุกไทยนั้นงบประมาณจำกัด
เขาก็ให้อยู่เนี่ยห้องหนึ่งก็อาจจะห้องประมาณสักสี่คูณสิบเมตร

ไม่ใช่น้อยนะฮะในขณะเรื่องของยาเสพติด
พอเข้าไปอยู่ในทันสถานบำบัดเนี่ยโอ้โหมันแน่นฮะ มันแน่นมาก
คนมันเยอะมากเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด

ที่วันนี้เราสองสามวันนี้มีข่าวน้องแอ๋มใช่ไหม

กลิ่นจุ้ยหรือน้องแอ๋มอายุ ยี่สิบสอง ปีสาวคาราโอเกะสถานบันเทิงที่ขอนแก่น
อันนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดตอนแรกเข้าใจว่า
เข้าใจว่าชู้สาว คือมันเริ่ม เรื่องจากที่ว่าอ่า นั่นน่ะสิ
น้องแอ๋มหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมทางบ้านก็ไปแจ้งความไว้นะคะ
สรุปก็ไปเจอแต่ว่าเจอเป็นศพ
คือถูกฆ่าหันศพสองท่อนบนกับล่าง ยัดใส่ถังแล้วก็ฝังดินเอาไว้
พอไปเจอมาเขาก็ตามไล่หากันว่าเป็นใคร
ครอบครัวมาดูจำรอยสักได้ก็เลยรู้ว่าเป็นน้องแอ๋ม
ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคดีชู้สาว
น่าจะเป็นความแค้นส่วนตัวเพราะว่าคือฆ่าหันศพ

ที่เป็นแฟนคือจริงน้องแอ๋มแต่งงานมีสามีแล้วนะคะ
แต่ว่าสามีเนี่ยคือไปรับเหมาก่อสร้างอยู่ต่างจังหวัด
ซึ่งน้องแอ๋มเนี่ยเขาก็คบธอมทั้งก่อนและหลังแต่งงานด้วยอยู่แล้ว
ก็เลยไปสอบปากคำทั้งธอมทั้งสามี
แล้วก็มีเยาวชนชายอีกสามคนที่ดูแล้วเหมือนจะมาติดพันกัน
แต่สุดท้ายกลายเป็นเหมือนกับว่าพลิกล็อก

ออกหมายจับเนี่ยผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสามรวบผู้หญิงมาได้สองคน

จริงเนี่ยตามสายข่าวส่วนตัวผมนะ

มันไม่ใช่ที่ท่านผู้ชมฟังเพราะว่าอันนั้นคือข่าวลวง

ข่าวลวงฮะคือตำรวจเขาต้องให้ข่าวลวงเป็นแบบนี้แหละครับ

จริงเนี่ยคดีอย่างนี้นะฮะ

ก็ผู้หญิงที่ถูกจับวันนี้ที่อ้างว่าไปถูกจับอยู่ที่ไหนนะ

ชายแดนใกล้ลาวมั้งคะรู้สึก

ตรงนี้เลยไปอีกหน่อยเนี่ย

ไม่ใช่ในประเทศไทยนะบ่อนการพนันนี้อยู่ในประเทศลาวนะครับ

ผู้หญิงคนนี้หน้าตาท่าทางก็คงจะบุคลิกก็คงจะยังดีอยู่

เนื่องจากว่ามันมีเครือข่ายเกี่ยวกับบ่อนการพนัน
บ่อนการพนันต่างเหล่านี้เป็นที่นัดหมายกันของกลุ่มยาเสพติด
และกลุ่มยาเสพติดนั้นก็ได้แพร่กระจายโดยการใช้สาวไทยนี่แหละครับ
ที่ไปทำงานในบ่อนการพนันต่างเหล่านั้น
การทำงานในบ่อนก็เป็นการทำงานแบบเป็นแท็ก
คำว่าเป็นแท็กนั้นก็อาจจะเป็นการเข้าไปทำงานในลักษณะขายบริการนะครับ
โดยมีสัญญาเป็นเดือนสองเดือนสามเดือน

เช่นผมอาจจะให้ทางบ่อนอาจจะให้เงินไว้สัก
สองแสนนะเรามาทำงานเป็นประจำอ่า
อยู่ลักษณะให้อยู่นี่หกสิบวันในการทำงาน
หรือเก้าสิบวันแล้วจะได้เงินก้อนนี้ไปนะฮะ
แล้วผมก็มั่นใจว่าอันนี้คือข้อมูลที่ถูกคือ
การแพร่กระจายของยาเสพติดในวิถีทางต่างๆเท่าที่จะทำได้
ตอนนี้ก็คือใช้สาวไทยแหละครับ ในการหิ้วยาเสพติดเข้ามา
และหิ้วยาเสพติดเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาที่ตัวเมืองใหญ่คือจังหวัดขอนแก่น
อย่าลืมนะฮะจังหวัดขอนแก่นนี่เป็นจังหวัดใหญ่ในภาคอีสาน นะฮะ ค่ะ
ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถจะเข้าไปที่มหาสารคามและจะไปพื้นที่ต่างอีกมากมาย

เป็นการให้ข้อมูลหรือการให้ข่าวในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดจากบ่อนตรงนี้
เพราะว่ารักษณะหั่นอย่างนี้ผมถามว่า
คือส่วนตัวถ้าเอาส่วนตัวดูจากภาพรวมแล้วเนี่ย
คิด ว่าน่าจะ เป็นมีอีกอะ ทำไม่ ได้

เพราะพอปากโป้งก็เพื่อจะให้เห็นว่า

ต้องหั่นศพให้เห็นให้มันดูน่ากลัว
ต่อไปคนก็จะกลัวเท่าทำนองเดียวกับไอ้เครือขายยาของไอ้พวกโคลัมเบียที่ต้องตัดหัว
ตัดแขนตัดขาเพื่อให้คนได้เห็นว่าถ้าปากโป้งแล้ว

นี่ครับคือลักษณะของกระบวนการยาเสพติด
ซึ่งตอนนี้ใช้ความรุนแรง
และก็ใช้ลักษณะของการ ใช้ผู้หญิงนะใช้เด็ก
งานการนี้ต้องใช้ผู้หญิงแน่นอน
และเอายาเสพติดเข้ามาในตัวเมืองใหญ่
โดยเชื่อมเครือข่ายกับบ่อนการพนันในต่างประเทศ
ต่างประเทศที่ไม่ว่านี่ก็คือลาวบ้างพม่าบ้าง
พวกนี้แหละครับซึ่งเป็นจุดพบปะจุดที่จะเอายาเข้ามา
แล้วพอเข้ามาปุ๊บก็เกิดมีอาการไอ้แบมนี่คงจะ

และให้ข้อมูลขึ้นมาก็เกิดความแค้น

ยาเสพติดมันแพร่กระจายเข้าไปในทุกภาคทุก
กส่วนทุกวงการจริงอย่างที่คุณชุวิตได้บอกไป

บางทีหูพูดเรื่องคุกเยอะมากเลยพูดเรื่องคุกบ่อยมาก
ที่ต้องพูดเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจ
ให้ทุกคนได้เห็นภาพและให้คนไทยได้ตาสว่างกัน
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเข้าไปอยู่
ใช่คุณมินก็ขนาดพูดเยอะๆอย่างเงี้ย

ถูกไหมแล้วถามว่าอย่างเบ้นอย่างนี้

เพราะว่าเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด

แต่เป็นการลักษณะช่วยเหลือและสนับสนุน
เพราะฉะนั้นพูดบ่อยเท่าไหร่

ด้วยความสนุกสนานจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง

เอามาเล่าเพื่อให้คนฟังและเข้าใจ

คือทุกคนมีโอกาสเท่ากันหมดคุณมิ้น
ทุกคนมีโอกาสติดคุกเหมือนกันหมดครับ

คนดังติดคุกเนี่ยมันทรมานยิ่งกว่า

เกียรติยศชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นดร.

เข้าไปปุ๊บเขาให้สถานะใหม่

สำหรับรายการชูวิตตีแสกหน้าฝากไว้

เพื่อที่เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์

ข้องเกี่ยวช่วยเหลือสนับสนุน

อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด

ครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า